เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูน้าชายขี่รถจักรยานยนต์นะฮะ
คือให้หลานสองคนซ้อนท้ายไปนะครับ
จะไปส่งโรงเรียนซึ่งจริงไปส่งทุกวัน
เหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้านะครับเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยครับคุณผู้ชมฮะ
ตำรวจสภบางสาวทงนะครับรับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุในซอย
สอุดมทรัพย์ตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ทะเบียนกรุงเทพมหานครเนี่ยฮะโอ้โห
ชนอัดติดกับรถบรรทุกหกล้อสีขาวครับทะเบียนสมุทรสาคร
ใกล้กันครับพบผู้บาดเจ็บสาหัสนะครับนอนหมดสติอยู่
เป็นเด็กชายอายุสิบสองขวบสองรายด้วยกัน
ทราบชื่อคือเด็กชายธนิกบุญจันทร์กับเด็กชายออมทรัพย์รักษาจิต
เป็นนักเรียนชั้นปห้าของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ
เจ้าหน้าที่เร่งนำส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐห้า
แล้วก็โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนรึบดินนะครับ
นอกจากนี้ยังพบผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชาย
หนึ่งรายทราบชื่อคือนายนัทวุฒิอินทะริงอายุยี่สิบห้า
สภาพศพนี่มีแผลฉีกขาดที่คางครับ

คนขับรถบรรทุกหกล้อคือนายบุญโฮมแสงสุวรรณอายุหกสิบปีครับ
ให้การบอกว่าเขาขับรถบรรทุกถังถังสองร้อยลิตรแบบนี้ครับสองร้อยลิตร
มาจากโรงงานที่สมุทรสาครครับมาจอดข้างทาง
คือจะรอเอาสินค้าลงที่โรงงาน
ระหว่างนั่งรออยู่บนรถครับได้ยินเสียงท้ายตรงท้ายรถดังสนั่นเลยฮะ
ลงมาดูอ้าวมอเตอร์ไซค์มาชนท้ายซะแล้วก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
ญาติของผู้เสียชีวิตเล่าบอกว่านายนัทวุฒิเนี่ยนะ
ขี่รถจักรยายนไปส่งหลานสองคนนี้ทุกวันนะครับ
ปกติก็ขี่รถไม่เร็วนะเพราะว่ามีเด็กด้วยไง
แต่ไม่รู้ว่าทำไมมาถึงตรงนี้แล้วมาเกิดอุบัติเหตุสลดแบบนี้ครับ
ร้อยตำรวจเอกประสิทธิ์กาญจนสอนนะครับพนักงานสอบสวน
เปิดเผยบอกว่าถนนในซอยนี้มันเป็นถนนสองเลนนะคุณผู้ชม
แล่นสวนกันแคบนะฮะมีรถสัญจรไปมาจำนวนมาก
แต่รถบรรทุกเนี่ยจอดเห็นไหมครับคือจอดริมทางก็จริง
แต่มีส่วนของตัวรถเนี่ยมันก็ล้ำเข้ามา
มันกินที่เข้ามา ใช้งาน ฮะล้ำเข้ามาในเลนส์ นะฮะ
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่ใกล้เคียง
เพื่อหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ต่อไปนะครับ
ส่วนร่างผู้เสียชีวิตนำส่งชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์แล้วนะครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ